คุณผู้ชมฮะเหม็นมากเลยทนไม่ไหวแล้ว เหม็นอะไรรู้ไหมฮะ คือนี่ชาวบ้านเขาร้องมานะครับร้องเข้ามาใน นี่ ไทยรัฐช่วยด้วยของเราบอกแบบนี้ครับบอกอบตของบ้านหนองตะเภาที่อำเภอหัวหินเนี่ยเอาขยะมาฝังกลบใกล้กับชุมชนโอ้โหมันเหม็นคละคลุ้งเต็มชุมชนไปหมดเลยและอีกอย่างเหม็นอะไรคะ เออ ค่ะกลัว
เรื่องของน้ำเสียที่มันไหลลงดิน
จะไปถึงแหล่งน้ำเนี่ยนะฮะดังนั้นเราจะไปช่วยชาวบ้านในช่วงของไทยรัฐช่วยด้วยนะครับ
ไทยรัฐช่วยด้วย

มันไม่ควรจะเป็นบ่อขยะฝังกลบ
ใกล้บ้านคนทั้งใกล้แหล่งน้ำ

จากหมู่ที่สี่บ้านหนองตะเภา
ตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน

ยุติทำบ่อขยะฝังกลบในพื้นที่สามไร่
เพราะตอนนี้กลิ่นเนี่ยคล้าคลุ้งเข้าบ้านชาวบ้าน

จะเข้าไปปะปนกับน้ำที่ชาวบ้านใช้ดื่มใช้กิน
แล้วที่เอาพื้นที่ตรงนี้มาทำบ่อขยะ
อบตก็ไม่เคยถามชาวบ้านสักคำ

บ่อของชาวบ้านบ่อบาดานอยู่ล้อมรอบนะคะ
มันมีการซึมแน่นอนถึงคุณจะบอกว่าคุณมีการลองผ้ายาง
แต่ถามว่าการรอผ้ายางมันกันได้แค่ไหน
พอฝนตกมาจริงน้ำมันก็เอ่อขึ้นหน้าดินมันก็ไหลไป
กลายเป็นดินเน่าเสียกลายเป็นน้ำเน่าทั้งแถบ
นายประยงจันทะเต็งนายอำเภอหัวหิน
ที่ออกมารับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้าน
สั่งการให้อบตหยุดทิ้งขยะในจุดที่เป็นปัญหาทันที
และให้ขุดเอาขยะที่ทิ้งแล้วไปทิ้งที่อื่นด้วย
แม้ที่ตรงนี้จะเป็นที่สาธารณะก็จริง
แต่นายอำเภอบอกว่าก็ยังเป็นที่ของประชาชนอยู่ดี
อบตหินเหล็กไฟนำโดยนายนาวินมูลมงคลนายกอบต.
อธิบายให้ชาวบ้านฟังถึงสาเหตุที่เอาขยะมาทิ้งจุดนี้
โดยบอกว่าอบตหมดสัญญา ยี่สิบ ปี
จากบ่อขยะเก่าในค่ายธนรัฐอำเภอปรานบุรี
เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
ทำให้จำเป็นต้องใช้พื้นที่นี้เป็นบ่อกลบขยะชั่วคราว
ระหว่างที่รอบ่อขยะใหม่
แต่ถ้าเกิดผลกระทบต่อประชาชนแบบนี้แล้ว
นายกอบตจะหาช่องทางแก้ไขปัญหาให้
แนวทางแก้ปัญหาตอนนี้อบตหินเหล็กไฟ
ก็ดูพื้นที่ไว้สองสามพื้นที่
ตอนในขณะที่ว่าเราตอนนี้ยังไม่มีที่ไป
เราก็ได้เอามารวมอยู่ที่ อบตก่อนครับขั้นแรก

ถ้ายังไม่มีที่ไปก็น่าจะเป็นที่อบตแล้วครับ
เป็นที่กำจัดแล้วก็ฝังกบ ในอนาคตครับผม
ค่ะในส่วนที่ชาวบ้านร้องเรียนนี่เราจะแก้ปัญหายังไงดีคะ
เดี๋ยวผมน่าจะขั้นแรก
เดี๋ยวผมขอขยะที่ติดค้างในถัง สู่กระบวนการก่อน
แล้วก็เดี๋ยวผมจะเก็บถังแล้วก็วิ่งบอกชาวบ้าน

ตอนนี้ให้ช่วยจัดการกันไปก่อนในระยะเบื้องต้นครับผมครับ
อบตรับปากจะย้ายขยะในทันที
และเร่งหาบ่อฝังกลบขยะแห่งใหม่
นายอำเภอประยงฝากแนวทางการแก้ไขปัญหาขยะแบบยั่งยืน

การช่วยตัวเองแบบดีที่สุดของชาวบ้านแบบยั่งยืน
ก็คือชาวบ้านทุกบ้านต้องรับผิดชอบต่อขยะตัวเอง

ท้องถิ่นก็มีที่บริหารจัดการ
ทำอย่างไรให้คุณดูแลรับผิดชอบขยะชุมชน
เอาขยะให้มันเป็นทองคำระยะยาวแบบยั่งยืน
แนวทางที่ทางอำเภอหัวหินจะช่วยแก้ปัญหา
คือการทำรายงานไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด
ขอให้ไปเจรจากับหน่วยทหาร
เพื่อให้สามารถเอาขยะกลับไปทิ้งที่เดิมได้ชั่วคราว
คลายความทุกข์ของชาวบ้าน แปด อำเภอ ยี่สิบเอ็ด ท้องถิ่น

เหม็นเป็นสิ่งที่น่ารำคาญ
และอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้อีกด้วย
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการให้ด่วนเลยค่ะ